จะบอกว่าเจอเงินสามีก็ไม่เท่ากับเจอโชคลาภ

ชาวบ้านที่นครสวรรค์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าอุ้ยโชคดีจริงที่มาขอพรจากแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง
ก็เลยมาแก้บนกันยกใหญ่แล้วขอโชคงวดต่อไปด้วยค่ะ
มาเลยมาเลยที่วัดท่าไม้นะคะ
ตั้งอยู่ที่หมู่สองตะบนท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ดูบรรยากาศที่วัดแห่งนี้มีชาวบ้านลังไหลกันมาไม่ขาดสายนะคะ
มาทำอะไรล่ะนี่ไงจุดรวมตัวอยู่ตรงนี้
จุดรวมตัวรวมชุด

โหแล้วชุดเยอะมากน้องใบตองคุณชนะจริง
ดูว่าร้านเช่าชุดนะคะเหมือนร้านเช่าชุดไทยอยู่ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนทองสองพี่น้อง
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละคุณผู้ชมหลักฐานคาตา
มีคนเนี่ยโชคดีจากการมาขอโชคกับแม่ตะเคียนกันหลายต่อหลายงวดนะคะ
งวดที่แล้วเนี่ยสดร้อนมีคนได้รับโชคจากเจ้าแม่ไปเหมือนกัน
ก็เลยนำชุดไทยมาถวายให้เจ้าแม่
แต่หลังจากถวายเสร็จแล้วเราก็ต้องต่อยอดสิคุณ

จุดจุดจุดจุดทูบค่ะ
จุดทูบเก้าดอกด้วยแล้วก็ค่อยจุดทูปเสี่ยงทาย
หลังจากนั้นใจเย็นนิดนึงรอเจ้าแม่
รอเจ้าแม่ประธานพรให้แล้วนำสิ่งนั้นแหละไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึง
นี่ เดี๋ยวลุ้นอุ้ย มันแตก มันเหมือนกับถูกแบ่งแยก
แบบนี้ต้อง หารสองหารสองเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงหัวเราะอีกแล้ว

ไม่รู้จะทำยังไงดีมันไม่เห็นอะไรเลย
คนนี้เป็นแบบนี้แหละครับ อะไรไม่ออกขำไว้ กบเกลื่อน ขำกบเกลื่อนดีกว่า ขำไว้ก่อน